บอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี กับสถานการณ์การเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่ยากจะคาดเดา
กลายเป็นบททดสอบสำคัญของเหล่าบรรดากุญสือที่จะวัดกึ่นครั้งสำคัญ
กับเดิมพันธุ์ที่จะก้าวต่อไปในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ปาร์คฮังซอเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ของเวียดนาม
คือบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนวงการฟุตบอลเวียดนามในสามปีที่ผ่านมา
บวกกับการพาเวียดนามทะยานขึ้นมาติดท็อปร้อยของโลก

การันตีแล้วว่าฝีมือของเขาไม่ธรรมดา
ก่อนหน้านี้การดวนกึ๋นของปาร์คฮังซอกับอากิรานิชิโนกุนซือทีมชาติไทยเจอกันมา สาม ครั้ง
แต่ว่ายังไม่มีใครกินกันลงเพราะเสมอกันไปทั้งสามครั้ง
ซึ่งน่าเสียดายที่สามนัดนี้ทีมไทยก็จะไม่เจอเวียดนามแล้ว
การด่วนกลิ่นของปั๊กฮังซอร์กับอักกิราณิชชิโนคุณซือทีมชาติไทยเจอกันมา๓ครั้ง

ทำให้ทีมชาติไทยต้องน้ำตาตกมาแล้วถึงสองครั้งสองครา
ทั้งในอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด ยุคของมิลวันรายวัช
และล่าสุดกับการเก็บชัยชนะเหนือไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สอง ประตูต่อหนึ่ง
เทียบประสบการณ์แล้วกุญซือวัย ห้าสิบสี่ ปียังไม่เคยมีผลงานโดดเด่นเป็นชิ้นเป็นอันนัก
และทำให้ทีมชาติมาเลเซียยังมีลุ้นเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในเวลานี้
หลังจากปลดออกไปจากผลงานอันเลวร้ายในสี่เกมแรก
เทียบประสบการณ์กุญสือรายนี้ผ่านการคุมทีมเนเธอร์แลนด์เป็นรองแชมป์โลกปี สองพันส
และคุมทีมในเอเชียเอาชนะทีมไทยในการคุมทีมซาอุดีอาราเบีย
แต่การดวนกึ่นกับนิชิโนในคัดบอลโลกเป็นนิชิโนที่ชนะไปได้ในครั้งแรก สอง ประตูต่อหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่านิชิโนจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะอดีตกุญซือรองแชมป์โลกรายนี้
จะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากในการคุมทีมอินโดนีเซีย และสุดท้ายก็สามารถเคลียร์ปัญหากันได้
ของทั้งนิชิโนและชินแตยองมีความใกล้เคียงกันมาก
และเป็นกุญสือที่มีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกันด้วย
ต้องมาลุ้นกันว่าเกมนัดแรกของไทยกับอินโดนีเซีย

กึ๋นของกุญซือคนใดจะสามารถพาทีมทะลุเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งจะเป็นช่วงพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทีมท่ามกลางสถานการณ์อันบีบคั้นของกลุ่ม จี